พาไปจังหวัดเชียงราย อากาศเย็นๆเขามี เทศกาลดนตรีที่น่าสนใจมาก ครับ
คุณภาคภูมิค่ะเริ่มแล้วเป็นเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ภาคเหนือเลยนะคะ
มีศิลปินชื่อดังเยอะมากแล้วก็มีงานศิลปะด้วยนะคะ
เป็นเทศกาลดนตรีที่คนรอคอยแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปีแบบนี้ด้วยนะคะ
ติดตามบรรยากาศจากผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณรัชนีคำนึงควรค่ะ
รายงานสดมาจากที่จังหวัดเชียงรายเลยนะคะเชิญค่ะ
คุณผู้ชมคะเปิดฉากขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการสำหรับเทศกาลดนตรีต้อนรับลมหนาวแรกที่จังหวัดเชียงราย
ซึ่งจัดขึ้นนะคะที่ไร่สิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ สภาพอากาศดีมากๆตอนนี้นะคะ ประมาณ ยี่สิบ องศาเท่านั้นเองค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะถือว่าเป็นการเปิดฉากขึ้นเป็นวันแรกท่ามกลางประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางมาร่วมงานกันอย่างคึกคัก
เรียกว่าตอนนี้ประชาชนนับหมื่นมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะเพื่อร่วมเสพงานศิลป์ฟังดนตรี
และวันนี้ต้องบอกว่าเอาใจคอเพลงแนวเพื่อชีวิตเป็นพิเศษ จะให้คุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศบนเวทีสักเล็กน้อยหนึ่ง
ศิลปินของเราวันนี้ที่กำลังสร้างความสุขอยู่บนเวทีคือคุณปูพงศิษย์คัมภีร์ค่ะ
ที่ร่วมกันโชว์การบันเลงดนตรีวงออเคสตราวงใหญ่ร่วมสร้างสีสันให้กับการเปิดฉากเทศกาลดนตรีในเย็นวันนี้ด้วย
ข้างบนเวทีในวันนี้นะคะภายในงานยังคึกคักไปด้วยร้านค้าร้านอาหารร้านดังกว่า ห้าสิบ ร้าน
นิทัศกาลสิงอาสา กิจกรรมตลาดนัดศิลปิน ถนนศิลปิน
รวมไปถึงกิจกรรมโชว์บอลลูนแสะสุตการตาค่ะ
โดยนายพงรัฐเหลืองธรรมรงเจริญกรรมการผู้จัดการบริษัทสิงปาร์คเชียงราย
นอกจากจะสร้างความสุขให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนที่มาร่วมงานแล้วนะคะ
คือสิงพาร์คเนี่ยดำเนินการมาเป็นปีที่ห้า
เรามีความตั้งใจที่จะจัดงานนี้เพื่อคนจังหวัดเชียงรายนะฮะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ นะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงรายให้มีความคึกคักนะฮะ ให้ตอบสนองกับนโยบายของรัฐบาล
และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะ
หนึ่งในโชว์ที่แฟนรอคอย
เพลงดังของปูพงศิษยคัมภีร์นะคะ

คุณผู้ชมคะและในค่ำคืนนี้
นอกจากคุณปูพงศิษย์คัมภีร์แล้วนะคะ
ยังมีอีกหนึ่งท่านค่ะที่เรียกว่าเป็นตำนานเพลงเพื่อชีวิต

นั่นก็คือแอดคาราบาลนั่นเองค่ะ
จะร่วมปิดโชว์ในค่ำคืนนี้
โดยงานนะคะจะมีไปจนถึงวันอาทิตย์ที่สามธันวาคม
ซึ่งเรียกได้ว่าจะมีทัพศิลปินกว่าเจ็ดสิบชีวิต
ลับสับเปลี่ยนกันสร้างสีสันบนเวทีทุกวันนะคะ
ที่สำคัญงานเข้าชมฟรีด้วยค่ะ
คุณผู้ชมยังสามารถเดินทางมาร่วมงานกันได้
รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากไร่สิงปาร์คจังหวัดเชียงรายค่ะ
ขอบคุณคุณรัชนีนะคะ โอ้โห ยี่สิบ องศา
อากาศเย็นฟังเพลงเพราะยังมีเวลาจนถึงวันอาทิตย์
ใช่ใครอยู่ใกล้ก็ไปคืนนี้ทัน